คุณผู้ชมเรื่องนี้เวลาที่ขับขี่รถเนี่ยระวังด้วยนะจะแซงซ้ายอะไรมันต้อง ดูให้ดีค่ะ คุณลุงขี่มอเตอร์ไซคันนี้ จะแซงรถเก๋งข้างหน้าจะแซงซ้ายแหละแต่พอแซงไปป๊าบเจอกับรถบรรทุกเสาเข็มที่เป็นรถพ่วงจอดข้างทางอะเสียชีวิตเลยนะคะ ครับ อ้อใช่ อะฮะโอ้โฮ
โอ้โหเหตุการณ์นี้นะคุณผู้ชมเกิดขึ้นสักประมาณสามทุ่มกว่าเนี่ยนะคะแล้วกล้องหน้ารถอ่ะจับภาพได้เลยอ่ะขับไปอยู่บนถนนบางกรวยไซน้อยที่บางบัวทองนนทบุรีอะค่ะครับโอ้โหจุดตรงนี้เนี่ยคือพอเขาแซงซ้ายมาปั๊บน่ะรถพ่วงสีขาวที่บรรทุกเสาเข็มเนี่ยจอดอยู่ชนไปแบบเต็มเต็มเลยอะค่ะ
แล้วจริงรถพ่วงน่ะมันสองคันนะ
แล้วคันนี้เขาเปิดไฟกระพริบอยู่ด้วยค่ะ
โอ้โหแต่ว่ามอเตอร์ไซค์แซงมาแล้วมันไม่พ้นไง

แต่เสาเหมือนเสาเข็มที่เขาบรรทุกมามันล้ำรถไหม
ใช่ก็ด้วยแหละเพราะเป็นรถพ่วงยาวนะ
เหตุการณ์นี้เนี่ยทำให้คนขี่มอเตอร์ไซค์ก็คือลุงเลื่อน
ชัยชนะอายุห้าสิบแปดปีเนี่ยเสียชีวิตอยู่นะคะ
มีบาดแผลที่หน้าฝั่งซ้ายแล้วรถเก๋งสีขาว
กระจกมองข้างซ้ายหักตัวรถฝั่งซ้ายเสียหาย
มีคราบเลือดก็กระเด็นติดอยู่ที่ประตูด้วย
คนขับรถพ่วงค่ะชื่อนายสุธีตะโกตั้งอายุสามสิบเจ็ดปี
เขาบอกว่าผมขับรถบรรทุกเสาเข็มมานะ
ก็มากันสองคันคันข้างหน้าผมเขาก็จอดอยู่
ส่วนผมมาจอดต่อท้ายเพราะว่าไปซื้อข้าว
ไปซื้อข้าวตอนนั้นผมกำลังแกะถุงข้าว
จะกินข้าวโคร่มเสียงชนมาจากท้ายรถ
แล้วพอลงไปดูก็เห็นนะคะว่าลุงแกเสียชีวิตอยู่ตรงนั้น

เล่าให้ฟังว่าผมมาขี่มอเตอร์ไซค์ตามรถเก๋งขาวมา
ส่วนคุณลุงเนี่ยตามหลังผมมาอีกทีนึง
แล้วลุงอะแซงจะแซงรถเก๋งขาวขึ้นไปไง แล้วจังหวะจะแซงอะค่ะครับ
ภาพจากกล้องหน้ารถของรถเก๋งขาวก็จับภาพเอาไว้ได้มันอาจจะไม่ได้เห็นเต็ม
เพราะมันเกิดเหตุการณ์ข้างข้างของรถเก๋งขาวโอ้โหคนขี่ก็คือคุณลุงเนี่ย
กระแทกกับตรงรถพ่วงบรรทุกเสาเข็มเนี่ยนะคะ ตำรวจสภบางบัวทองก็เลยนำตัวคนขับรถพ่วงไปสอบเพิ่มเติม ครับ
แล้วก็เดี๋ยวต้องดำเนินการตามกฎหมายต่อไปด้วยนะคะครับ